อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องของตำรวจเหมือนกันหลังจากที่มีนายตำรวจท่านหนึ่งนะฮะขับรถไปชนกับรถพยาบาล
เป็นเหตุให้พยาบาลเสียชีวิตแล้วก็มีคนเจ็บถึงห้ามรายด้วยกันนะฮะ
แล้วขณะที่ประสบเหตุปฏิเสธไม่ให้ตรวจวัดแอลกอฮอล์ด้วย
ล่าสุดมีคำสั่งย้ายออกไปก่อนจนกว่าคดีนั้นจะสิ้นสุด
รวมทั้งตั้งกรรมการเพื่อไปสอบทางวินัยด้วยกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้นนะครับ
กรณีที่ร้อยตำรวจเอกเดชาเปรียบสมรองสารวัตรป้องกันและปราบปราม
สพประโคนชัยที่บุรีรำนะฮะขับรถกระบะเสียหลักข้ามเลน
พุ่งชนรถพยาบาลของโรงพยาบาลประโคนชัย
ส่งผลให้พยาบาลวิชาชีพของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนเขาข้อ
ก็คือนางสาวสุดารัฐเชื่อมมากอายุยี่สิบห้าปีเสียชีวิตเลยนะครับ
ซึ่งเขานั่งดูแลผู้หญิงตั้งคันในรถอยู่นะครับ
นางสาวจรวยพรปาประโคนพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลประโคนชัยคนนี้ก็ก็
บาดเจ็บสาหัสด้วยนะครับอีกทั้งยังมีคนขับรถมีผู้หญิงตั้งคันที่มาด้วย
คนได้นะครับ หลังจากเกิดเหตุก็คือกลางดึกของวันที่
ตุลาคม ในวันที่เกิดเหตุร้อยตำรวจเอกเดชาปฏิเสธในการที่มีตำรวจ

เจ้าตัวอ้างว่าเขามีอาการแน่นหน้าอก

เห็นนะฮะว่าร้อยตำรวจเอกเดชาเนี่ย
เดินเซไปเซมาคล้ายคนเมาสุรา

ทำให้สังคมมันเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์
กับเรื่องของพฤติกรรมพฤติการของตำรวจนายนี้ที่ขับรถ

เข้าข่ายช่วยกันหรือเปล่า
ไม่ยอมตรวจวัดแอลกอฮอล์นะฮะ

โซเชียลมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอ
ขณะที่ตำรวจสพประโคนชัย

ว่าตรวจว่าเป่าแต่ไม่ได้เป่า
คือมันเป็นหลักฐานให้สังคมเชื่อได้ว่า
เป็นการสร้างขึ้นมาว่ากระทำการตรวจวัดแล้ว

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดบุรีรำ
ลงนามคำสั่งย้ายพันธบรวจโทสุธิน

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรประโคนชัย
โดยให้ขาดจากตำแหน่งแล้วก็หน้าที่จากสังกัดเดิมไปก่อน
ล่าสุดคุณผู้ชมวันนี้มีคำสั่งด่วนให้

ขาดจากตำแหน่งเดิมแล้วก็หน้าที่จากสังกัดเดิม
และให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการ
ตำรวจภูทรจังหวัดบุรีรำ
พร้อมสั่งห้ามเบิกเบี้ยเลี้ยง
เบิกค่าเช่าที่พักระหว่างย้ายการปฏิบัติราชการ
และให้อยู่ในการควบคุมกำกับดูแลของ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัด
อีกทั้งยังให้ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง
กรณีที่เกิดอุบัติเหตุและปฏิเสธการตรวจวัดแอลกอฮอล์ด้วย
ซึ่งขณะนี้พนักงานสอบสวนสพประโคนชัย
แจ้งสามข้อหาไปแล้วกับตำรวจนายนี้ก็คือหนึ่ง
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และทำให้ทรัพย์สินเสียหาย
ขับรถโดยไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ขับรถขณะมืนเมาสุราแต่ร้อยตำรวจเอกเดชา
ปฏิเสธข้อหาเมาแล้วขับพร้อมรับเพียงสองข้อหาเท่านั้น
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกสุรชัยสังคพัฒน์รองผู้บังคับการ

ได้แต่งตั้งชุดสืบสวนขึ้นมาใหม่หกนายแล้ว
แล้วก็ทำคดีนี้โดยเฉพาะเพื่อให้การทำ
สำนวนต่างมีความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ
ก็หวังอย่างยิ่งอย่างที่ประชาชนเขาหวังใจว่า
ตำรวจจะไม่ช่วยตำรวจด้วยกันให้พ้นความผิดนะครับ